คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดยาลา
ผู้หญิงคนนี้ก็สุดเหมือนกัน

เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูบุกไปถึงโรงพัก
โวยเจ้าหน้าที่ไปโวยตำรวจใหญ่เลยว่า
มาล็อกล้อรถเธอทำไม
แต่ไปมาเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
อ้าวก็คุณผู้หญิงคนนี้มีใบสั่งแล้วไม่จ่าย

ผู้หญิงคนนี้นะคะส่งเสียงโวยวายอยู่ในห้องของตำรวจจราจรสพเมืองยะลาช่วงเย็น
ยี่สิบสองพฤษภาคม เธออ้างตัวว่าทำงานในหน่วยงานราชการแห่งหนึ่ง
อยู่แถวแถวนั้นนั่นแหละ ไม่พอใจที่ถูกตำรวจมาล็อกล้อ
จอดรถอยู่บนถนนใกล้กับทางเลี้ยวอะค่ะ ก็ไปหาตำรวจที่ล็อกล้อรถเธอ
แล้วถามว่าทำไมไม่เขียนใบสั่งเอาไว้ พอเห็นเดี๋ยวเอามาจ่ายเอง
มันล็อกล้อกันแบบนี้ได้ยังไงกว่าจะมาโรงพักมันลำบากนะเดินทางลำบาก
ตุ๊กก็ไม่มีรถจักรยานยนต์รับจ้างก็ไม่มีต้องให้ลูกน้องพามาส่ง
แล้วเธอยังยังมีต่อนะคะ ถ่ายรูปรถคันอื่นมาด้วยนะน้องคิง
เป็นหลักฐานว่าเนี่ยเนี่ยรถคันอื่นทำไมไม่ล็อกล้อ ทำไมล็อกแต่ล้อรถเธอ
นี่เห็นไหมล่ะสุดไหมล่ะ สุดไหมล่ะตำรวจก็พยายามชี้แจงค่ะว่า ที่สุดครับ
สาเหตุที่ต้องล็อกล้อก็เพราะว่ามีการร้องเรียนเข้ามาก็เลยต้องไปล็อกล้อ
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ไปจอดรถในจุดที่เขาห้ามจอด ผู้หญิงคนนี้สวนกลับเลย
ไม่สนว่าจะจอดแบบไหนเธอจบกฎหมายมาใบสั่งแค่นี้จ่ายเงินก็ได้
มันล็อกล้อมันเสียเวลาไงถ้าได้ใบสั่งก็แค่ไปจ่ายเงิน
แต่มันล็อกล้อมันเสียเวลาที่ต้องโอ้โหมาโรงพักมาอะไร
แล้วก็ตำหนิการทำงานของตำรวจนะคะสุดท้ายตำรวจบอกว่า
งั้นเอางี้ก็แล้วกันนอกจากล็อกล้อแล้วเดี๋ยวโดนอีกหนึ่งข้อหานะคุณพี่

ตอนแรกโดนแค่ใบสั่งจอดรถกีดขวางอะไรแบบนี้เนอะล็อกล้อเนอะ

สุดท้ายค่ะตำรวจไปตรวจสอบพบว่า
ผู้หญิงคนนี้โดนใบสั่งไปหนึ่งร้อยกับอีกหนึ่งใบ
แล้วก็ค้างชำระไม่ยอมจ่าย

ผู้หญิงคนนี้ย้อนกลับไปที่โรงพัก
ไปสพเมืองยะลาไปกับทหาร อันนี้นักข่าวบอกนะคะครับ
ไปกับทหารไปแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจจราจร
คนที่ล็อกล้อละเว้นปฏิบัติหน้าที่ทำไมล็อกแต่ล้อ
รถเธอรถคันอื่นอีกตั้งหลายคันจอดใกล้กับรถเธอ
ไม่ยอมล็อกล้ออันนี้ตำรวจจราจรละเว้นการปฏิบัติหน้า
อ๋อที่เธอไปถ่ายรูปมาเป็นหลักฐานที่พี่มิ้วบอก
ใช่ไหม โอ้โห นี่ไงหลายสุดค่ะ หลายอย่างเลยทีนี้ โอ้ต้องรีบไปจ่าย
นะครับเนี่ยค้างจ่ายร้อยหนึ่งใบเลยเหรอเนี่ย เขามีค่าปรับ
ด้วยนี่เดี๋ยวนี้ใช่ไหมถ้าค้างชำระ มันจะส่งผล
ต่อการต่อภาษีประจำปีด้วยนะ ฮะรีบเคลียร์นะครับ ค่ะ